เคยเห็นงูตัวใหญ่เท่านี้ไหมครับ ห้าเมตรน้ำหนักเกือบร้อยโล
ไม่เคยเกิดมาไม่เคย นี่แหละฮะเจ้าของบ้าน ครับ
ในหมู่บ้านหรูที่บางบ่อสมุทรปราการนะครับคุณผู้ชมครับ
มันเป็นไอ้เหลือมยักษ์ครับ ยาวกว่าห้าเมตรนะฮะ
เนี่ยก้มมองกันอยู่ คือตอนแรกมานอนขวางทางเข้าบ้านเขาอยู่นะครับ
กู้ภัยมูลนิธิร่วมกระตันยูมากันเป็นสิบนะครับมาเป็นสิบคน
ช่วยกันค้นหาเจ้างูเหลือมยักษ์เอาลองดูใหญ่ขนาดนี้
เลื้อยหนีเข้าไปข้างบ้านหลังหนึ่งนะครับภายในหมู่บ้านหรูอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
เมื่อเวลาสามทุ่มครึ่งของช่วงค่ำที่ผ่านมานะฮะ
ทีมกู้ภัยสังเกตเห็นว่ามีท่อระบายน้ำที่คาดว่างูมันน่าจะเข้าไปซ่อนตัวเลยก้มดู
พบเจ้างูตัวนี้อยู่จริงครับด้วยขนาดลำตัวมันเขาบอกทั้งใหญ่ทั้งยาวนะ
นะฮะ ทำให้งูตัวนี้มันขยับไปไหนไม่ได้แล้ว
ใช้เวลานานกว่าสองชั่วโมงครับจับงูได้สำเร็จและอย่างที่บอกไปยาวกว่า
เมตรครับดูฮะแล้วก็น้ำหนักร่วมร้อยโลครับ
ตัวใหญ่มากอะ ค่ะ ร่วมร้อยกิโลกรัมนะครับคุณผู้ชมครับ
นางสาวชุติมาวิเชียนชัยเจ้าของบ้านเล่าบอกว่ากลับจากทำงานและกำลังจะเดินเข้าบ้านพัก
สังเกตเห็นอะไรบางอย่างนึกว่าท่อนไม้มาขวางทางเข้าบ้าน
ว่ามันหักหล่นลงมาว่างั้นเถอะจะก้มลงไปหยิบ
ตกใจเลยครับ เจ้าเหลือมยักษ์ฮะ เธอจึงแจ้งรปภรปภเอาไม่อยู่ครับ
สู้แรงงูไม่ไหวงูมันดิ้นหลุดไปนะฮะเลื้อยหนีไปได้
เธอจึงต้องขอความช่วยเหลือจากทีมกู้ภัยร่วมกระตันยูแต่ก็ต้องมากันเป็นสิบคนนะครับ
ต้องสิบคนนะคะ ใช่ ถึงจะยื้อได้นะ